รวมกับใครจับมือกับใครได้บ้างครับ

หลักการที่สำคัญที่สุดคืออุดมการแนวทางเดียวกัน
คือชาติศาสตร์กษัตริย์และประโยชน์ประชาชน
เท่านี้ครับทำงานกันได้

นี่ครับถ้าใครเราทำให้เรารู้สึกว่า
เขาแนวทางตรงกันแบบนี้ก็ไปกันได้ทั้งนั้น
คั่วเดิม รัฐบาลเดิม

เราก็คุยกันมาแบบธรรมดาอยู่แล้ว
แต่หมายความว่าในอนาคตก็ว่ากันอีกที
แต่ว่าโดยหลักการเราก็ทำงานด้วยกันอย่างนี้ครับ
คุณพีรพันธ์เองก็โอ้โหเป็นรัฐมนตรี

แบ่ง มันก็เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าเราต้องทำตัวไม่เหมือนเดิม
รวมไทยสร้างชาติจะพยายามทำไม่ให้เหมือนเดิม
เราพยายามสร้างการเมืองแนวทางใหม่

เพื่อประโยชน์ของประชาชนของบ้านเมืองจริง
และผมคิดว่าการที่เราได้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรรมตรีปัจจุบันซึ่งมีแนวทางการทำงานอย่างนี้
แล้วท่านก็ทำมาแล้วหลายเรื่องให้เห็น

รวมไทยสร้างชาติได้ทำสิ่งที่ทำแล้ว
ให้มาให้ให้ประชาชนเห็นแล้วว่า
เมื่อพลเอกประยุทธ์ทำจริงทำมาแล้ว
มาอยู่กับแนวทางเดียวกันกับรวมไทยสร้างชาติ
สิ่งเหล่านี้จะได้ทำต่อไปและจะทำได้ดีกว่าเดิมด้วย
กับเพื่อไทยร่วมรัฐบาลกันได้ไหม?

ผมเรียนว่าถ้าอาเจนด้ามีเท่านี้ไม่มีอาเจนด้าอื่น
ไม่ได้ใช้การเมืองเพื่ออื่นประโยชน์อื่นนะครับ

ผมบอกว่าไม่ได้ผมไม่สนใจว่าพักนู้นพักนี้นะครับ
แต่ต้องทำงานไม่ได้มี ไม่พูดง่ายๆไม่ได้ต้องการใช้อำนาจการเมืองเพื่อประโยชน์อย่างอื่น
ถ้าทำงานเพื่อต้องการใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อประโยชน์อย่างอื่นทำงานกับผมไม่ได้
ผมกับท่านพลเอกประยุทธ์และสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
เราต้องการใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อ ทำให้สถาบันหลักของชาติมีความมั่นคงประเทศชาติเดินหน้าและประช
เราต้องการใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อทำให้สถาบันหลักของชาติมีความมั่นคงประเทศชาติเดินหน้าและประชาชนได้ประโยชน์
ว่าต้องการอำนาจทางการเมืองประโยชน์ทางการเมือง

ผมพูดถึงหลักการทำงานของพักรวมไทยสร้างชาติ

ผมบอกแล้วแนวทางการทำงานของเราคือแบบนี้

แนวทางของรวมไทยสร้างชาติเป็นแบบนี้ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี